คุณผู้ชมค่ะอากาศช่วงนี้ที่ว่าร้อนยังไม่ร้อนเท่ากับข่าวนี้เลยนะคะ
สำหรับสาวยิปซีคีรติ
ช่วงนี้ชีกำลัง in love อยู่กับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอโพสต์รูปบิกินี่
ลงบนโซเชียลซึ่งเป็นบิกินี่เนี่ย
ที่เกลื่อนกลาดอยู่บนโขดหินอะไรแบบนี้

เออคือหลายคนคิดว่ามันเป็นการถูกถอดกองอยู่บนโขดหินหรือเปล่า

พร้อมกับแคปชั่นเป็นไอคอนรูปหัวใจและตัวโน้ตรวมไปถึงคลื่นทะเล

ขณะที่หนุ่มนิโคลัสเองก็ถ่ายภาพที่เดียวกัน
หล่ออยู่ที่โขดหินพร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจปลาใส่กันรัวเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เฮ้ยทั้งคู่กำลังทำกิจกรรมอะไรกันแน่

อืมไม่ต้องสงสัยค่ะคุณผู้ชม

ไม่ได้ปฏิบัติภารกิจล่อแหลมแต่ประการใดนะคะ

และเธอก็ฝากบอกทุกคนว่าไม่เอานะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก

คือแบบคนเราก็คิดกันได้เนาะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการตลาดที่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
จริงถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามยิปซีมาตลอดเนี่ย

เอาจริงดูเหมือนแบบฝรั่งอะ

ตอนนี้ก็เคลียร์ว่าไม่มีอะไรนะคะขายของเฉย
ขายของเฉยอย่าเข้าใจผิดนะคะ